ไปดูอุบัติเหตุค่ะคุณผู้ชมเมาแล้วขับเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ
หนุ่มใหญ่เมาค่ะแล้วขี่มอเตอร์ไซค์คือตอนนั้นเนี่ยเป็นไฟแดง
รถคันอื่นเขาก็จอดติดไฟแดงอยู่พอไฟเขียวจะออกตัวปุ๊บ
มอเตอร์ไซคันนี้ค่ะที่เป็นผู้ชายเมาแล้วเนี่ยนะคะ
ปาดหน้ารถบรรทุกพ่วงโอ้โหรถบรรทุกพ่วงกำลังจะออกตัว
ครับ คุณคิดดูรถบรรทุกพ่วงบรรทุกยางมะตอยมาหนัก
อืม เบรกไม่ทันค่ะสุดท้ายนั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ
กลายเป็นเรื่องเป็นราวกลายเป็นอุบัติเหตุขึ้นมาเลยนะคะ
แต่คุณเดาซิว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์เป็นไงบ้างอาการเป็นไง เป็นไงฮะ
บาดเจ็บไหมฮะ บาดเจ็บค่ะไม่ถึงขั้นว่าเสียชีวิตเห็นไหม
ขับออกมาด้วยกันแล้วปาดหน้าไปเฉยเลยอะค่ะ กล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถบันทึกภาพได้นะคะ
อุบัติเหตุบริเวณสี่แยกไฟแดงค่ะ รถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกยางมาตอยมาเต็มคัน
แล้วจอดติดสัญญาณไฟแดงอยู่ตรงนั้นหลายคันด้วยกันนะฮะ
ในจังหวะที่รถเนี่ย กำลังจะออกตัวจู่มอเตอร์ไซคันที่อยู่เลนซ้ายสุดคุณเห็นนะ
ขับปาดหน้ามาเลนขวาอย่างกระทันหันคนขับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อเนี่ย
จังหวะนี้ค่ะเห็นไหมขับออกมาแบบนี้ค่ะสิบแปดล้อ
พยายามที่จะหยุดแล้วนะคะแต่ไม่ทันจริงเนื่องจากว่าเขาบรรทุกมาหนักด้วยนะคะ
ต้องมีระยะในการเบรกไม่สามารถหยุดรถได้ทันไปเฉียวชนท้ายมอเตอร์ไซค์
รถมอเตอร์ไซค์กระเด็นไปชนเข้ากับเกาะกลาง
ส่วนคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ร่างกระเด็นหลุดออกจากตัวรถนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้า ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา
บนถนนหนองพอกเริงนกทาบริเวณสี่แยกไฟแดง
ตำบลหนองพอกอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
คุณผู้ชมดูนะคะก็คนขับเนี่ยก็คือ
นายเทวริสวรโยธายุยี่สิบสี่ปี
แล้วใกล้กันไปพบมอเตอร์ไซคันนี้แหละค่ะ
อนด้าเวฟสีแดงดำนะคะ ในสภาพด้านท้ายถูกชนพังเสียหาย
ตรวจสอบผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็คือมีบาดแผลฉีกขาดบริเวณศีรษะ
มีเลือดออกจากหูมีอาการซึมด้วยนะคะ
แล้วเจ้าหน้าที่เอ่ยพลเมืองดีเอ่ย
คนขับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่า
คนขี่มอเตอร์ไซค์กลิ่นละมุดหึงเชีย
นายวิเชียนทองใบอายุสี่สิบสี่ปีหลังจากที่ไปประสบอุบัติเหตุแบบนี้แล้ว
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องช่วยกันทุลักทุเลแบบนี้
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
จากการสอบถามนายเทวริตคนขับรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อ
เล่าบอกว่าตนเองขับรถมาจากอำเภอไทยเจริญ
อำเภอไทยเจริญนะคะจังหวัดอำนาจเจริญ
เพื่อไปส่งยางมะตอยที่จังหวัดกาลสิน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีรถจอดติด
รอสัญญาณไฟจราจรอยู่หลายคันรวมทั้งมอเตอร์ไซคู่กรณีด้วย
ซึ่งมอเตอร์ไซค์อยู่เลนซ้ายสุดบริเวณด้านหน้า
พอสัญญาณไฟเขียวปุ๊บพี่แกออกตัวเลยค่ะ
ออกตัวแล้วก็ขับปาดรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
รถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อพยายามหยุดแล้วแต่ไม่อยู่จริงนะคะ
ก็เลยชนเข้าไปค่ะแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมีการสอบปากคำคนที่เห็นเหตุการณ์
แล้วไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแน่นอนนะคะ
ว่าต้องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลตามคำบอกเล่าของคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ที่บอกว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยกลิ่นละมุดหึงใช่